เพราะว่าถ้าคุณลงใต้ไปที่สงขลา
คุณจะได้เจอบรรยากาศทิวทุ่งดอกไม้สวยงามมาก
เรียกได้ว่าคุณจะหลงมนต์เสน่ห์อยู่ที่นั่นเลย
เหมือนกับว่าขึ้นสวงสวรรค์ไปเลยค่ะ

ก็ยังด่วนอาจจะเจอนกที่นี่ก็ได้
นะคะ เพราะว่ามีความเป็นธรรมชาติ

เป็นนกที่บินอยู่ว่อนรอบทุ่งย่าที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียนี่แหละ
คุณนิวนาวครับภาพนี้เหมือนกับในหนังในละครเลยเนอะ จริง
จริงเหมือนแบบว่ากำลังถ่ายเอ็มวีอย่างนั้นอะเนอะ ประมาณนั้น

แต่ว่าเนี่ยมันคือทุ่งย่าจริงนะที่บริเวณบ้านด่านนอกอำเภอสะเดาคือมองไปพื้นที่กว้างไกลแบบนี้มีเนื้อที่กว่าห้าไร่
แล้วตอนนี้นะก็มีดอกย่าคาเนี่ยชูช่อสวัยไปทั่วทุ่งเลยนะคะทำให้บรรยากาศดูเหมือนเอออยู่บนปุ๋ยเมฆ
บางคนไม่เคยเห็นนะนี่นี่คือดอกย่าคานะ
ย่าคามันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละตอนนี้แหละเนี่ย
ลมพัดเย็นแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแต่ละคนก็ยืนหามุมถ่ายรูปกันไป
คือแต่กว่ามันจะมาเป็นทุ่งย่าคาสวยแบบนี้นะมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อประมาณสามสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
พื้นที่ตรงนี้มันเกิดไฟไหม้หมดเลยแล้วหลังจากที่มันไฟไหม้แล้วเนี่ยนะคะมันก็มอดดับลง
ก็เหลือเป็นเหมือนกับว่า ต่อสังย่าแล้วก็หลังจากนั้นมีฝนตกลงมาช่วงหนึ่งติดต่อกัน
ก็เลยเกิดเป็นทุ่งรวงดอกย่าคือเป็นแบบว่าทุ่งดอกย่าคาสีขาวเกิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
สวยงามขึ้นมาเลยเหมือนกับคนละพื้นที่ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ค่ะ
เห็นไหมธรรมชาติเขาจะรังสรรค์เวลามันเกิดสิ่งที่มันวิกฤตสิ่งที่มันย่ำแย่ผ่านไปแล้ว
มันก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่สวยงามแล้วดูมุมแบบนี้สิ สวยมาก
คือเป็นมุมแบบว่ามุมต่ำหน่อยมองเห็นดอกย่าคาแบบนี้ขาวสวยละมุนละมัยมากเลยด้วยนะคะ
แล้วเวลาลมที่กระทบดอกย่ามันก็ปลิวสวัยแบบนี้คุณไปเลือกหามุมมาเลยคุณจะถ่ายมุมไหน
จะนอนลงไปไหมเออหรือจะนั่งเอาให้ย่ามันเคลียร์หน้านิดนึง หรือจะยืนก็แล้วแต่
เพราะว่าตอนนี้นะเป็นอีกที่หนึ่งที่ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนบริเวณที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
แวะเวียนไปถ่ายรูปเก็บภาพมาอวดลงโซเชียลกันมากมายเลยค่ะคุณ
อยากจะให้ไปแม้ว่าช่วงนี้จะหน้าร้อนแล้วแต่ว่าคุณไปเจอแบบนี้นะ
ดิฉันว่าคุณลืมร้อนไปเลยล่ะ นะได้ถ่ายรูปสวยโอ้โห มีความสุข ใช่ใช่
ไปแล้วไม่นกนะ ไปได้นะ คือไม่นกอย่างที่บอกก็คือไม่พลาดแน่นอนเพราะมัน
จะได้เจอกับบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้แล้วมันร่มรื่น
ใช่แล้วมันดูสวยอะมันดูสวยมากคือเวลาลมมันพัดแบบแรง
แรงอะมันเป็นอย่างนี้ แล้วคือบอกว่ามันเกิดมาแบบตั้งห้าไร่ เออ
มันอยู่บนพื้นที่แบบโอ้โหกว้างใหญ่แล้วเราจะไปถ่ายรูปท่านี้ด้วยก็ได้
ถ่ายวีดีโอก็ได้อย่างนี้ก็ได้ทำยังไงก็ได้เราจะไปมันสวยมากจริง
คือไม่ค่อยได้เห็นกันนะอย่างที่บอกคนเมืองคนกรุงเทพ
ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นแบบทุ่งดอกย่าคาที่มันกว้างใหญ่ขนาดนี้
มีโอกาสได้ไปที่สงขลาก็แวะเวียนไปถ่ายรูปกันได้นะจ๊ะเป็นที่ระลึกกันไปนะคะ